ผู้ชมครับที่ปราจีนบุรีเนี่ยสพกบินบุรี คือตำรวจที่
โรงพักก็เห็นว่าแตนเนี่ยเขามาทำรังอยู่ทีแรกก็ทำไม่เท่าไหรหรอก
นิดนิดหน่อยหน่อยค่ะสองปีกว่านี่โอ้โหเต็มเลยค่ะ
แล้วทีเนี้ยแตนเขาก็เหมือนพวกต่อเหมือนพวกพึ่งเขาห่วงรัง ใช่
พอมีรังเยอะมีจำนวนเยอะเนี่ยตำรวจตำรวจอยู่แถวโรงพักเนี่ย
ถูกต่อยกันชุลมุนเลยนะฮะต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกัน
ทลายรังแตนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ กู้ภัยมาช่วยนะครับนี่ เอาพวกยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้

จากนั้นก็เอาไม้เนี่ยเขียเลย นี่ รังแตนี่เยอะนะครับ
ฝูงแตนก็บิน ทั่วไปหมด แล้วก็ค่อยๆจัดการมัน อื ม อืม
อันนี้เขาเรียกแตนลามนี่ฮะโอ้โหนี่ครับ
คือตำรวจที่สพกบินบุรีบอกว่าไม่ไหวแล้วฮะ
เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยมุมหลังคาตรงนี้เนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับ
โรงพักษพกบินบุรีที่ปราจีนบุรี
แล้วสร้างรังมาสองปีกว่าแล้วก็ขยายรังขึ้นเรื่อย
นะครับทุกผู้ชมครับเดือดร้อนกันทั้งโรงพักนะครับ
คือบางทีออกมาเนี่ยเขาหวงรังเขาอะ
เห็นใครเดินมาเนี่ยโอ้โหตำรวจเนี่ยถูกไล่

บางนายถูกต่อยเนี่ยแพ้รุนแรงเป็นไข้ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ
พันตำรวจโท ทรทันโพศีรองภูมิกับการสืบสวนสพกบินบุรี
นี่เป็นหนึ่งในตำรวจที่ถูกแตนต่อยนะครับ
บอกว่าแตนพวกนี้มาทำรังอยู่ที่โรงพัก สักหลายปีละสองปีกว่าแล้ว
ตอนมาสร้างรังแรกก็ไม่ได้สนใจอะไร
ตำรวจก็เห็นว่าโอ้ไม่เป็นไรเล็กน้อยเขาคงอยู่กันไม่เยอะ
อยู่ไปอยู่ไปเนี่ย ขยายรังขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มหวงรังด้วย
ใครเดินผ่านเข้าใกล้ไม่ได้เลยถูกแตนไล่ต่อยกันทุกคนเลย
อยู่นานยังครับเนี่ย เป็นไข้เลย นะโดนตรงไหนครับรอง ข้างบนนั่นแหละครับ
ข้างหลังป้ายนั่นแหละ อืม แล้วมันมาอยู่นานยังครับเนี่ย เหรอ นานนะครับหลายปีแล้วครับ เห็นตั้งหลายปีแล้วนะมันอยู่
ตอนนี้ทางกู้ภัยก็มาช่วยเรียบร้อยนะครับทุกผู้ชมครับ
จัดการรังแตนพวกนี้เรียบร้อยแล้วกู้ภัยมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยกบินบุรีนะฮะ โอ้โหนี่ฮะ ค่ะ
ตามมุมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแต่เขาใส่ชุดป้องกันเรียบร้อยนะ
ใช่ต้องผู้เชี่ยวชาญต้องป้องกันให้เรียบร้อยด้วยไม่งั้นก็อันตรายอยู่
ตำรวจยังแม่จัดการเองไม่ได้เลยอะ ตำรวจยัง โดน ค่ะจริง ค่ะ